มาพาไปเที่ยวดอกทิวลิปดีกว่า

เมื่อวานที่เซ็นทรัลชิดลมจัดใหญ่มาก
คิมเบอร์รี่มาสวยมากคุณผู้ชมค่ะ

เพราะว่าความรักมันดูดดื่นดูดดำ

เออนะคะคืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาไปเที่ยวทะเลกันมา
พัทยาสองวันกลับมา

ซิกพงซิกแพคเนี่ยก็คือแฟนสั่งนี่แหละค่ะ
ให้ลดความอ้วนลดน้ำหนักนะคะ
ส่วนเรื่องที่ลือให้แซ่ดว่าไปซื้อบ้านที่โคราชสิบล้าน

จริงหรือเปล่าแล้วแหวนที่ใส่ไปอเมริกานี่โอ๊ยมันจะหมายมั่นกันไหม
ไม่ใช่เลยค่ะไม่ได้เป็นเรือนหออะไรทั้งนั้นนะคะ
ก็เป็นที่ที่แบบบังเอิญไปเจอมา

มาแล้วแหวนแหวนแหวนแหวนใส่ไปอเมริกา
ใส่มาบล็อก

หมากเขาปลื้มนู่นนี่นั่น อืม ก็ ก็
มันสวยดีอะค่ะ เขิน
ถ้าเกิดว่ามีข่าวดีเร็วนี้จริงก็เป็นเรื่องดีนะพี่แจ๊คเนาะ